จริงเขามีกฎของการเป็นแฟนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ

ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือเป็นผัวเป็นเมียกัน
แต่รายเดอร์คนนี้สงสัยรอไม่ได้หรือว่ามีคุณอยู่ในใจ
ตามไปหาแฟนสาวที่คลินิกที่แฟนสาวทำงานอยู่
พอเข้าไปจะไปเคลียร์ไงแต่อารมณ์มาไง
อารมณ์มาเข้าไปเสร็จปั๊บนะเฮ้ยอย่ายุ่งพอคนก็ห้ามอย่ายุ่ง
พอคนเขามองหน้าเอ้ยมองหน้าทำไม

แล้วแล้วก็ไม่พอใจคนที่แบบถามอะคนที่มาห้ามอะนะฮะนี่แหละครับจนต้องพนักงานคนนี้ต้องกันตัวออกไปด้านนอก
โพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับหลังจากมีพนักงานในคลินิกถ่ายเอาไว้แล้วก็ร้องเรียนไปที่เพจ
ข้อความบอกว่ารายเดอร์หัวร้อนทะเลาะกับแฟนเก่งไปทั่วใครห้ามก็ไม่ฟังหาเรื่องคนห้ามอีก
บุกรุกเข้ามาในร้านทั้งที่มีลูกค้าอยู่พฤติกรรมแบบนี้ดูดีมากมั้ง
รายเดอร์แบบนี้แจ้งพฤติกรรมแย่ๆได้ที่ไหนเข้ามาบุกรุกในร้านตอนที่มีลูกค้าอยู่ซะเยอะด้วย
นี่ฮะทีมข่าวตรวจสอบแล้วนะครับนะฮะ เกิดขึ้นที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จากการสอบถามผู้บริหารคลินิกนะฮะก็เล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวทุ่มหนึ่งของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะ
ลูกค้าเพียบเลยห้าหกคนเห็นไหม นั่งรออยู่เต็มเก้าอี้ทั้งแถวด้วยน่ะ นะฮะแล้วก็ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดปั๊บเปิดเข้ามา อ๋อ ค่ะ
แล้วตะโกนหาแฟนสาวที่ทำงานอยู่ในคลินิกนี้สักพักพนักงานผู้ชายของร้านก็พยายามจะเข้ามาเคลียร์
จนเกิดเหตุแบบในคลิปอะฮะนี่เขาเล่าคาดว่าน่าจะทะเลาะกับแฟนสาวแล้วพยายามจะมาเคลียร์อะลองฟังผู้บริหารเขาเล่า
ฮะ

ใช่ครับแต่ก็ ทำให้เหตุการณ์วันนั้นก็คือ
ยังมีการช็อกแล้วก็ตกใจกันอยู่ครับ

ลูกค้าก็เยอะพอสมควรครับ
แล้วตอนนี้เราอยากให้เขาออกมารับผิดชอบยังไงครับ
เราก็ยังมองว่าเขายังอยู่ในภาพของการทำงาน
ยังใส่ชุดยูนิฟอร์มตามคลิปเลยครับ
เราก็ยังกังวลว่ามันจะต้องมีการแบบควบคุมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมมีอารมณ์ร่วมกับข่าวนี้เยอะเลยนะฮะแสดงความคิดเห็นเข้ามามีรายงานว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจเข้ามาที่ร้านนะครับก็ให้รายเดอร์กับแฟนสาวไปเคลียร์กันข้างนอกไปตำรวจมาบอกไปเคลียร์กันข้างนอกก่อน
ได้ข้อยุติต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไป
แต่สำหรับแฟนสาวทางบริษัทเขาบอกเดี๋ยวจะพิจารณาอีกครั้งนะ
ถ้าทำอยู่แล้วจะปลอดภัยไหมหรือจะต้องทำยังไงนะฮะเพื่อให้ปลอดภัยนะครับ
ไปทำแบบนี้มีสิทธิ์ทำให้แฟนตัวเองตกงานได้ง่ายเลยนะคะ